นี่ถึงแม้ว่าทางพลังประชารัฐเขายังไม่ได้แถลงแบบเป็นทางการว่าจะร่วมรัฐบาล
เพราะก่อนหน้านี้แค่บอกว่าจะยกมือโหวตนายกให้
แต่คุยกับอาจารย์สุภาพเมื่อกี้อาจารย์บอกว่านี่ก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วแหละ
เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ตามเรื่องนี้กันต่อเลยนะคะ

สวัสดีครับคุณคิงครับคุณน้ำแข็งและก็คุณขวัญครับ

ค่อยแง้มค่อยแพลมค่อยโผล่
นี่คืออาการของการตั้งรัฐบาลชุดนี้ครับ
เพราะว่ามันเป็นอาการที่ เขาไม่อยากให้ประชาชน รู้พรวดเดียวแล้วตกใจ
ค่อยๆแง้มค่อยๆแพลมค่อยๆโผล่มาทีละนิดทีละนิด
สุดท้ายขึ้นมา ก็เป็นไปตามที่ กำหนดตกลงกันไว้ทุกประการ
ก็เลยมีข่าวพาดหัวเช้าวันนี้ไง
รวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาล ก็เป็นอันว่า มากันครบทั้งสองลุง
สรุปรวมสามร้อยสิบสี่เสียง

อาจจะมีเสียงพักเล็กพักน้อยพักละหนึ่งคนตามมาอีกสองสามพัก
ตัวเลขก็อาจจะถึง
ใครเป็นใครเนี่ย เมื่อกี้ในรายการข่าวก็ได้รายงานไปแล้วว่าพรรคไหนบ้าง
แต่ว่าเอาขึ้นชาร์ตดูหน้าจอ ดูประกอบไปอีกทีหนึ่ง ว่าเป็นพรรคไหนบ้าง
ย้ำอีกทีนะว่า อาจจะไม่จบที่สามร้อย

ทีนี้ประเด็นที่ต้อง ที่ต้องบันทึกไว้ก็คือว่า
ถ้าเป็นฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยใครจีบใครได้ก่อน
ถ้าเป็นผัวเป็นเมียใครมาเป็นเมียก่อนเนี่ยก็สำคัญ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยถึงแม้ว่า ดูเหมือนว่าจะมาทีหลัง
แต่จริงแล้วเขามาก่อนรวมไทยสร้างชาตินะครับ
เขามาแถลงก่อนว่าเขาจะโหวตนายกให้ถึงแม้ยังกระมิดกระเมียนว่า
โหวตเฉพาะนายกนะ แต่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลนะ
แม่อย่างนี้อย่าพูดดีกว่า เด็กก็ยังรู้ว่ามันคืออะไร
ฉะนั้นถ้าจะเคลมกันว่าระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐใครมาก่อน
ก็ต้องบอกว่าพลังประชารัฐเขามาก่อน รวมไทยสร้างชาติมาทีหลัง
ก็เป็นไปอย่างที่เกริ่นไว้ครับว่า นี่เป็นอาการค่อยๆแง้มค่อยๆแพลมค่อยๆโผล่
แล้วแต่ว่าระหว่างทางใครจะแสดงลีลายังไง ให้มันดูเนียน ให้มันดูเนียนเนียน
ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ถามว่าทำไม
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วทำไมเปิดบ้านส่องไฟทีเดียวไม่ได้ก็อย่างที่บอก
เพราะเขาเห็นว่า คนดู ยังก้องหูยังฝังใจ อยู่กับการประกาศการแถลงการปราศัยการหาเสียง ว่าใครพูดอะไรกันไว้ยังไง
ฉะนั้นก็ต้องมีลีลาให้มันเป็นขั้นเป็นตอนให้เห็นว่า เอ๊ะทำไมต้องกลืนน้ำลายตัวเอง
เหตุผลที่ยกมาก็เป็นเหตุผลเดิมๆที่เราได้ยินอยู่แล้ว เขาบอกว่าเป็นการตั้งรัฐบาลในสถานการณ์พิเศษนะครับ
เขาบอกว่าเป็นการตั้งรัฐบาลในสภาวะวิกฤตนะครับ เขาบอกว่าเป็นการตั้งรัฐบาลเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
เจรจา เรื่องการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีให้มันชัดเจนซะก่อน
ถึงเพื่อไทยจะบอกตลอดว่าต้องโหวตนายกก่อนแล้วค่อยคุย
แต่พักที่มาร่วมเนี่ยเขาประสานเสียงกันว่าต้องคุยให้จบก่อนโหวต
สุดท้ายใครจะยอมใครเลยเนี่ย สุดท้ายใครจะยอมใคร
แม้กระทั่งพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่เข้ามาล่าสุด
ก็แสดงท่าทีชัดเจน ว่าต้องคุยกันให้จบก่อน แล้วค่อยโหวตนายก
ขาใหญ่ที่ออกมาพูดเมื่อวานนี่ วิทยาแก้วภารไดยคนนั่งตรงกลางเนี่ย
วิทยาแก้วภารไดยวิทยาจี้แบ่งเค้กให้จบ
สุดท้ายณวันนี้ เพื่อไทยก็ตั้งไม่อยู่ต้านไม่อยู่หรอกครับ
จำเป็นต้องคุยกันก่อนโหวต
ประเด็นที่จะตามต่อคือ คุยแล้วจบไหมครับ
คุยแล้วจะเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายไหมครับ
ระหว่างพรรคแกนนำกับพรรคที่เข้ามาร่วม
แล้วเก้าอี้ที่หมายปองกันไว้เก้าอี้ที่จับจ้องจองกันไว้
กับเก้าอี้ที่ได้มาจริงเนี่ย พอจะปรับจูนกันได้ไหม

เพราะว่าแน่นอนไม่มีใครได้ตามสิ่งเรียกร้องทั้งหมด
แต่ว่าพอจะกล้อมแกล้มกันได้ไหม
ถ้าพอกล้อมแกล้มกันไปได้ ก็กล้อมแกล้มกันไป
อาจจะปลอบใจกันว่า เป็นรัฐบาลไปสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยปรับคอรมอกันอีกทีนึง
อันนี้เป็นสูตรสำเร็จ เวลาเขาจะปลอบใจกันในการร่วมรัฐบาล
ฉะนั้นถ้ากล้อมแกล้มกันได้ ก็กล้อมแกล้มกันไป
แต่ถ้ากล้อมแกล้มกันไม่ได้เพราะตัวหารมันเยอะมาก
โอ้โหสามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้าเสียง
ตัวหารมันเยอะมาก ถ้ากล้อมแกล้มกันไม่ได้
แล้วถึงขึ้นขั้นยอมรับกันไม่ได้ ก็วงแตกสิครับ
แต่เชื่อว่ามาจนถึงวันนี้แล้วไม่น่าจะไปถึงจุดที่วงแตก
แล้วถ้าวงแตกหรือมันทำท่าจะวงแตก
มันก็ไปเกี่ยวยงกับเรื่องของคุณเศรษฐาทวีสิน
คุณเศรษฐานั้นเนี่ย รำพังแต่เจอด่านสว
ซึ่งตอนนี้ ก็ออกอาการแกว่ง
โดยอ้างเหตุผล กับสิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาแถลง
ฟังที่คุณชูวิทย์แถลง คุณชูวิทย์ก็บอกว่ามีผู้ใหญ่
สั่งให้มาแถลง ผู้ใหญ่เป็นใครจะตายไปกับตัวบอกไม่ได้

แต่ว่าดูท่าทีของสวหลายคนก็ออกอาการแกว่ง
ถึงแม้ว่าแกนนำพักเพื่อไทยจะยืนยันว่าไม่มีปัญหา
แล้วถ้าสวเจออาการแกว่งๆจากข้อมูลของคุณชูวิทย์
แล้วพักร่วมไม่สบายใจ
กับเรื่องการแบ่งโคต้ารัฐมนตรีเข้าไปอีก
มันก็จะยิ่งซ้ำซ้อนนะครับ

ของการเมืองวันนี้ก็คือถ้าคุณเศรษฐาไม่ผ่าน
แล้วจะเป็นยังไง จะไหลไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งแน่นอนว่า
พันตำรวจโททักษิณไปโทษขออภัยนายทักษิณ คงไม่ยอมให้
ลูกสาวเดินเข้าสู่สนามที่มีกับระเบิดเยอะแยะไปหมด คุณชัย
เกษมก็เดี๋ยวก็ถูกหาว่า อายุมากและก็สุขภาพไม่ค่อยดี มัน
จะไหลไปถึงไหนล่ะครับ มันจะไหลไปถึงคุณอนุทิน แล้วถ้า
คุณอนุทินไม่ต้องการและมันจะไหลไปถึงใคร มันจะไหลไป
ถึงพับอันดับสามอันดับสี่ไหม ฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องที่
สังคมการเมืองเขากำลังจับตาอยู่ดูกันอยู่ว่าจะไปถึง
จุดไหน แล้วถ้าไปถึงจุดนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้น เมื่อ
วานเนี่ย คุณวิทยาแก้วภารไดย ออกมาบอกผ่านไปถึงอาจารย์
วันนอร์ ก็มีเหตุมีผลนะครับ ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนกำหนดวัน
โหวตนายก เอาให้มันชัวร์ก่อน ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า ดีกว่าเร็วแล้ว
มีปัญหา คุณวิทยาบอกยังไงนี่
คุณวันอาจารย์วันนอร์ ควรจะรอให้เพื่อไทยพร้อมเสียก่อน แล้ว
ค่อยนัดโหวตนายก ควรฟังสักนิดว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมวัน
ไหนค่อยนัดโหวตนายก อย่าเพิ่งกำหนดกดดันว่าต้องเป็นวัน
ที่ยี่สิบสองสิงหา เพราะถ้าไม่จบขึ้นมามันจะยุ่งยากไปกัน
ใหญ่ การเมืองจะเปลี่ยนไป ถ้าไหลจากคนที่เสนอชื่อคนแรก
มาคนที่สองไปถึงคนที่สาม จะเอาอยู่ไหม แล้วถ้าไปถึงพรรค
ที่สาม จึงต้องรอความพร้อมของเพื่อไทย นี่ ก็เป็นภาวะการ
เมืองที่มัน ผันผวนรวนแปรหาความแน่นอนไม่ได้สรุปก็คือ
คุณวิทยาบอกว่าควรที่จะทำให้มันเกิดความชัวร์ก่อน เรื่อง
ของคุณเศรษฐา ปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้เห็นในข่าว
เมื่อกี้แวบที่รายงานกันออกมา ผมก็นึกถึง คำพูด
ของหมอชนน่าน บอกว่าการตั้งรัฐบาลคราวนี้ เพื่อไทย ต้อง
เสียต้นทุน ความน่าเชื่อถือไปมากถือว่าเป็นรายจ่าย แล้ว
วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือในโลกออนไลน์ เขาโพสต์กันแล้วเขาถามว่า
คุณหมอชนน่านจะลาออกเมื่อไหร่ครับเอาทำไมถามอย่างนี้
เพราะเขาเอาคลิปเก่าคำพูดเก่า ตั้งแต่ขึ้นเวทีปลาใสหา
เสียง ที่ไปออกโทรทัศน์ดีเบตกับพรรคโน้นพรรคนี้ ที่ไปนั่ง
แถลงข่าวและตอบคำถามสื่อมวลชน ที่บอกว่าถ้าพรรคสอง
ลุงเข้ามาร่วมด้วยจะว่ายังไง คุณหมอชลน่านก็บอกว่า ถ้า
เป็นอย่างนั้นผมก็จะลาออกจากหัวหน้าพัก อ้าวคำพูดนี้
ก็ย้อนกลับมาทิ่มแทงคุณหมอชลน่าน น่าเห็นใจจริงๆครับ
หมอชนน่านเนี่ยเป็นนักการเมืองคนหนึ่งที่ตรงไปตรงมา
พูดง่ายๆว่าเขี้ยวยังไม่ยาว พูดอะไรตรงไปตรงมา แต่ว่า
สถานการณ์ที่พูดแต่ละช่วงแต่ละตอน มันก็เป็นสถานการณ์ที่
มันเป็นไปตามบท มันเป็นไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้ว
วันหนึ่งพอสถานการณ์เป็นอย่างนี้ คุณหมอชลน่านก็อยู่ใน
ภาวะกระอักกระอ่วน ผมเห็นหน้าคุณหมอชลน่านเห็นอาการคุณ
หมอชนน่านที่ออกมาแถลงข่าวช่วงหลังๆสบตาปั๊บดูรู้
เลยครับว่าหมอชนน่านไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ต้องแถลง
ข่าวต้องเดินตามบทที่เขากำหนดให้ คนที่พูดอะไรแล้วไม่
เป็นตัวของตัวเองพูดอะไรตามบทพูดอะไรตามที่เขากำหนด
ให้ น่าเห็นใจจริงๆครับก็ฝากมาถึงคุณหมอชลน่านว่า
สถานการณ์อย่างนี้ มันไม่รู้จะช่วยกันยังไง เพราะมันเป็นไป
ตามบทและข้อกำหนดที่เขากำหนดไว้จริงๆครับ นี่คือขีด